คุณเจมส์จิรายุค่ะอาจจะมีกระแสข่าวนะว่า

ผู้จัดการคู่บุญที่ปลุกปั้นกันมาเลยนะคุณ
โด่งดังมานานถึงหกปีนะคะในวงการบันเทิงค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะหนุ่มเจมส์ได้ออกมาเคลียร์ให้ฟังว่า
เหตุผลหลักค่ะเป็นเรื่องของรายละเอียดในการทำงานนิดหน่อย
แต่ไม่ว่าอย่างไรทุกวันนี้เนี่ยพี่ปิ๊กนะ
ก็ยังคงเป็นคนที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำงานเหมือนเดิม
ยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวใดๆต่อกันทั้งสิ้นค่ะ
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มเจมส์เลยจ้ะ
เกิดว่าพูดจริงมันจะเป็นเรื่องของสัญญามากกว่าที่หมดไป

คือจริงแล้วมันจะมีเรื่องอีกนิดอีกหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนนี้ผมก็มีพี่ที่ดูแลนี่แหละครับ
ก็เป็นชื่อพี่ปูซึ่งก็เป็นผู้ช่วยพี่ปิ๊กนี่แหละครับ

ผมว่าผมว่าถ้าเกิดว่าคนที่แนะนำหรือว่าช่วยเหลืออะไร
ว่าพี่ปิ๊กก็น่าจะเป็นคนที่ดีที่สุด
ก็อาจจะเป็นเพราะการทำงานที่โตขึ้นวัยที่โตขึ้นหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวก็คอยดูกันต่อไปนะว่าใครจะมาดูแลเจมส์จิรายุนะคะ

ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ละคนในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะคะ